ต่อกรณีที่พลทหารทรงธรรมนั้นถูกซ้อมจนเสียชีวิตนะครับ

แล้วก็แสดงความเห็นกันอย่างดุเดือดครับ
ยกตัวอย่างประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเคยมีเหตุการณ์คล้ายกันนี้
บทลงโทษของเกาหลีใต้นั้นนะครับ
สั่งจำคุกนายทหารหัวโจกเป็นระยะเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี
ขณะที่นายทหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็โดนลงโทษไปนานนะครับจำคุก ยี่สิบห้า ปี
พร้อมตั้งคำถามว่าประเทศเราเกิดเรื่องแบบเดียวกัน
แต่เห็นยังเงียบๆอยู่นะ
ขณะที่บางส่วนมองว่าข่าวแบบนี้ทำให้เหล่าผู้ปกครองเกิดการผวาครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นฤดูเกณฑ์ทหาร
ทำให้พ่อแม่หวั่นใจว่าถ้าลูกติดทหารจะเจอเหตุการณ์ทำนองนี้หรือเปล่า
เพราะหนึ่งชีวิตกว่าจะเติบโตมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
พร้อมเรียกร้องให้ลงโทษประหารผู้กระทำความผิด
และให้คิดถึงหัวอกของครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่สมาชิก เฟซบุ๊ก รายนี้ระบุว่า
ผมเห็นทหารโดนทำร้ายที่ภาคใต้ผมเสียใจ
แต่ทหารไทยกลับทำร้ายกันเองผมเสียใจกว่านะครับ

ที่โลกโซเชียลนั้นมีการพูดถึงกันกรณีนี้นั่นเองครับ